ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ
เป็นคลิปรุมตบกันในพื้นที่ที่โคราชนะคะ

แล้วผู้เสียหายหรือผู้ที่โดนตบ

เนี่ยค่ะคือได้ยินว่าพาลูกกูไปไหนพาลูกกูไปไหน
ออกมาเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็คนที่โดนตบเป็นเด็กสาวใส่เสื้อสีขาววัยสิบเจ็ดปี
แล้วก็โดนทั้งคนที่รูปร่างท้วมอ้วนหน่อย

แล้วผู้หญิงเสื้อสีแดงเหมือนกับรุมทำร้าย
ทีนี้ทีมข่าวก็สอบถามไปถึงแม่ของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ
รู้ข้อมูลมาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนสามคน
จู่ฝั่งที่เขามาทำร้ายมากันสิบกว่าคน
แล้วก็มาดักรออยู่กลางทางเลยนะ
ให้เพื่อนอีกคนอย่างล่อให้ออกมาเจอ
ทีนี้พอเจอกันแล้วกลายเป็นว่าคนที่ใส่เสื้อสีเทา
ก็กระหน่ำรุมตบเลยค่ะผู้หญิงอ้วนเสื้อสีเทานี่แหละ
แล้วแม่ของน้องที่โดนรุมนะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเทาเนี่ยมักจะฝากลูกอายุหนึ่งขวบ
ให้กับลูกสาวของเธอดูแลเป็นครั้งคราว
เพราะว่าเอาจริงก็รู้จักกันมาก่อน

คือเมื่อสองเดือนก่อน น้องที่ถูกตบเนี่ยนะ
พาลูกสาวหนึ่งขวบของคนเสื้อสีเทาเนี่ย

ทีนี้พอกลับมาแม่ของเด็กหนึ่งขวบก็อ้างว่า
พาลูกฉันไปทำอะไรทำไมลูกฉันมีอาการภาวะ
แม่ก็เลยเข้าใจว่าเด็กสาววัยสิบเจ็ดที่พาน้องหนึ่งขวบไปเติมเงินเนี่ย

ตอนที่ฝากลูกไว้เนี่ยเด็กถึงมีอาการภาวะ
มาเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปเนี่ยนะคะ
มีการล่อให้ออกมาเจอแล้วก็ดักตบกันเนี่ยเห็นไหมคะ
ผู้หญิงเสื้อสีเทาที่ใส่กระโปรงยีน
อันนี้เขาบอกว่าลูกเขาวัยหนึ่งขวบมีอาการภาวะ
แต่ก็ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้ด้วยนะฮะเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็ได้พูดคุยกับแม่ของน้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่วันพรุ่งนี้
เพราะว่าตัวคุณแม่จริงเขาทำงานอยู่ที่สิงห์บุรีเนี่ยนะคะ
แต่พอเจอคลิปลูกแบบนี้ก็เลยบอกว่าทนไม่ได้
จะดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ทำร้ายลูกสาว

บอกว่าเอ๊ะเหรอมันจะใช่เหรอ
หรือว่ามันจะมีเรื่องผู้ชายมาเกี่ยวข้องไหม
เพราะว่าก็ขุดคุยประวัติของฝ่ายที่ลงมือทำร้าย
แล้วก็ตามไปด่าทอทุกโพสต์ค่ะ
ไปแกะจากโลกโซเชียลมีเดีย
ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทวิรัติทัศนิยม

ทีมข่าวเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ

ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความในคดีนี้
แต่ทางตำรวจเองก็ได้รับข้อมูลจากคลิป
ที่มีพลเมืองดีส่งมาให้คุณตำรวจดูแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ

เชิญคู่กรณีทั้งฝ่ายน้องวัยสิบเจ็ดปี
แล้วก็ฝ่ายผู้หญิงเสื้อเทากระโปรงยีนอายุยี่สิบกว่าปี

คืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้ทราบค่ะ